ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี
ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี

อีลอน มัสก์ นักธุรกิจคนดังที่เต็มไปด้วยดราม่าอย่างมากมายในปี สองพัน
ต่อจากนั้นมัสก์ได้ขยายขอบเขตความสนใจในหลากหลายด้าน
ไม่ว่าจะเป็นด้านอวกาศ ด้านพลังงานสะอาด ระบบขนส่งสาธารณะ
อิงฟ้าวราหะ จากหมอทำขวัญนาค อิงฟ้าวราหะ ใช้เวลาเพียงหนึ่งปี
ซึ่งนอกจากตำแหน่งที่ได้มาทั้งแฟน support และกระแสข่าวของอิงฟ้าก็แน่นสุดๆเป็นที่จับตาตลอดทั้งปี
การันตีได้ด้วยผลงานว่าอิงฟ้าเป็นคนดังแห่งปีที่แท้จริง
ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพัน
โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน